คุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันนะคะ
รู้สึกว่าภาพลักษณ์เจ้าหน้าที่ตอนนี้นี่รู้สึกจะเรียกว่าดิ่งลงเรื่อยจริงนะคะ
นักธุรกิจหญิงชาวจีนคนหนึ่งเนี่ยถูกลักพาตัวกลางสนามบินอย่างอุกอาจ
แล้วก็ถูกนำตัวไปเรียกค่าไถ่เนี่ยรวมแล้ว สิบห้า ล้านบาทนะคะ
ที่สำคัญคือผู้ร่วมขบวนการเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนไทยอยู่ด้วยครับ

คนกลางเนี่ยคือนักธุรกิจหญิงชาวจีนคือนางเฉินวัยสามสิบเก้าปีนะคะ
จะลงเครื่องจากฮ่องกงมาที่ไทยหมาดเลย
กลุ่มคนร้ายเนี่ยเข้าชาร์จประกบหน้าหลังเลยแล้วก็ตีเนียนแบบนี้ค่ะ
ทำเหมือนว่ามาด้วยกันเดินทางมาด้วยกัน
ตั้งแต่เดินลงมาจากเครื่องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง
จนถึงจุดรับกระเป๋าสัมภาระแล้วก็เดินออกจากสนามบินเลยนะคะ
กลุ่มคนร้ายเนี่ยพาตัวนางเฉินไปกบดานอยู่ตามโรงแรมในกรุงเทพพัทยาแล้วก็ระยอง
โดยกลุ่มคนร้ายนี้โทรศัพท์ไปขู่เรียกค่าไถ่กับสามีของนางเฉินเป็นเงิน สิบ ล้านบาท
สามีก็โอนให้ค่ะโอนมาให้เลยสิบล้านบาทตามที่ขอ
แต่พอได้สิบล้านแล้วคนร้ายไม่ยอมปล่อยตัวนะคะเรียกค่าถ่ายเพิ่มอีกห้าล้านบาท
นางเฉินเลยตัดสินใจแจ้งความให้ตำรวจเข้ามาช่วยรับมือทันที
โดยหลังจากที่นางเฉินถูกลักพาตัวไปคุมขังไว้นาน สิบสาม วัน
สุดท้ายคนร้ายก็ปล่อยตัวเธอทิ้งไว้กลางถนนแถบบางนานะคะ
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
ออกมาแถลงความคืบหน้าในกระบวนการสืบสวนว่า
แก๊งผู้ก่อเหตุลักพาตัวครั้งนี้เนี่ยประกอบไปด้วยชายชาวจีนสี่คน
ผู้หญิงไทยหนึ่งคนและผู้ร่วมขบวนการที่เป็นคนไทยรวมเกือบสิบคน
และมีตำรวจฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองตำแหน่งสูงเป็นผู้ร่วมขบวนการด้วย

ไล่ล่าตัวผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แม้คนร้ายสัญชาติจีนจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วก็ตามค่ะ